สวัสดีวันสงกรานต์นะครับวันนี้ใครที่จะออกไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับตั้งแต่เช้าตลอดทั้งวันเนี่ยนะครับคงต้องเตรียมตัวกันหน่อยนะครับเพราะว่าหลายพื้นที่ในเมืองไทยยังคงต้องเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดและที่สำคัญครับแสง ยู วี ครับความเข้มข้นของแสงค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวในระยะนี้ภาพรวมเป็นอย่างไรเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยนะครับลักษณะสภาพอากาศเมืองไทยของเรายังคงเต็มไปด้วยความชื้นนะครับที่พัดเข้าสู่เมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็จะทำให้มีความชื้นสะสมในอากาศค่อนข้างเยอะนะครับ
โดยเฉพาะช่วงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยนะครับจะรู้สึกเหนียวเนื้อเหนียวตัวครับ
แต่ว่าช่วงกลางวันครับพบว่าท้องฟ้ายังคงปลอดโปร่ง
จึงทำให้แสงแดดนะครับส่องมาเต็มที่ครับ
ความร้อนจึงสามารถที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยไหม้
แล้วก็มีลักษณะแสบแดงเร็วกว่าปกตินะครับ
ช่วงปลายสัปดาห์ก็จะพบว่า
สภาพอากาศเมืองไทยของเราก็จะเย็นลงนะครับ
บริเวณความกดอากาศสูงที่แพลลงมาอย่างต่อเนื่อง

อย่างที่ติดตามข่าวกันมานะครับ

พายุฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
ก็จะส่งผลต่อในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก่อนจุดแรก

การสถานการณ์ฝนความร้อน
สีแดงส้มที่ปรากฏในแผนที่คือความร้อนนะครับ

คุณผู้ชมดูวันนี้จะมีบางส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

หลังจากวันอาทิตย์เป็นต้นไป
ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ

แนวที่ลมร้อนกับลมเย็นปะทะกัน
ก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองลมกระโชคแรง

หนองคายยะโสธรบึงกาลอำนาจเจริญ

นครพนมศรีสะเกดมุกดาหารสุริน
กาลสินบุรีลำแล้วก็มหาสารคาม
เล่นน้ำอยู่แถวนี้ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ

นครนายกจันทบุรีปราจินบุรีตราดแล้วก็สะแก้ว
ภาคตะวันออกเมื่อวันสองวัน

ปรากฏการณ์ทะเลดูดเกิดขึ้นแล้ว
นั่นก็หมายความว่าในท้องทะเลบริเวณ
ดังกล่าวเนี่ยนะครับมีฝนตกแล้วก็เกิด

เกิดของสันทรายใต้น้ำนะครับ

อย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงที่มีฝนฟ้าขนอง
แบบนี้ดังนั้นใครไปเที่ยวทะเลภาคตะวันออก

เป็นพิเศษนะครับหลังจากกลุ่มฝน

ก็จะเคลื่อนไปตกต่อไปนะครับ

ดังนั้นใครที่เล่นน้ำในระยะนี้
คงต้องติดตามข่าวพยากรณากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
เพราะว่าจะส่งผลต่อการเดินทาง

ช่วงหลังสงการช่วงที่คนกลับเข้ามากรุงเทพพอดี

เพราะว่าหลายคนใส่เสื้อ
บางนะครับเสื้อแขนสั้นบางคนถอดเสื้อก็อาจจะต้องเพิ่มความป้องกันในการดูแลผิวของเราหน่อยเพราะว่าแสงแดด
ตอนนี้ยูวีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับเป็นช่วงที่ยูวีสูงที่สุดในรอบปีก็อาจจะทำให้ผิวแสบแดงง่าย

นี่คือสิ่งที่มาเตือนกันนะครับเพื่อที่จะทำให้สงกรานปีนี้

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ